หลังปีใหม่เรื่องใหญ่ที่ต้องจับตามอง

โดยเฉพาะสายพันธุมิครอนนั่นเองนะครับ
แล้วก็มีการขอความร่วมมือด้วยแหละว่า

ซึ่งการประชุมคอรมอลในวันนี้
นายกรัฐมนตรีก็เป็นประธานในการประชุม
เป็นบรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมา

มหาดเล็กราชวรรลบรักษาพระองค์
อันนี้ก็เป็นไปตามมาตรการก่อนหน้านี้เลย
ซึ่งนายกก็จะมีการหารือจะประเมินสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
โดยเฉพาะสายพันธุโอมิครอนหลังปีใหม่นี่แหละ
เพราะเดิมทีเนี่ยมันจะสิ้นสุดวันนี้ถูกไหมคะ ใช่ครับ
แต่จะเลื่อนออกไปจนถึงสามสิบเอ็ดมกราคม
ออกไปอีกระยะหนึ่งให้สถานการณ์ในบ้านเรามันแน่ชัดแน่ใจกันก่อน

ก็คุณจำได้ไหมก่อนปีใหม่เขาก็มีการคาดการณ์เอาไว้

ถ้าแบบที่ดีที่สุดจะมีผู้ติดเชื้อวันละหมื่นคน
เลวร้ายที่สุดเนี่ยจะมีผู้ติดเชื้อถึงวันละ สามหมื่น คน ใช่นะครับ
ทีนี้การออกมาตรการเพิ่มเติมในการป้องกันการแพร่ระบาด
อย่างที่ร้านอาหารกึ่งผับหรือว่าบาร์ต่าง
ทางกระทรวงสาธารณสุขเองจะเสนอเข้าสู่ที่ประชุมสบคชุดเล็ก
แล้วชุดเล็กก็จะนำเสนอสอบคอชุดใหญ่วันที่ เจ็ด มกราคม
มนี้ด้วย เพราะว่าถ้าพูดถึงเมื่อปีที่แล้ว
เขาก็บอกว่าผับบาร์ต่างคาราโอเกะต่างเนี่ย
อาจจะขอความร่วมมือผู้ประกอบการ
ถ้าจะไปเปิดนะเปิดหลังวันที่สิบหกมกราคม
แต่ทีนี้ต้องมีการประชุมกันใหม่แล้วว่าจะเอายังไง
เพราะว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมา

มันจะมีประมาณร้านอาหารกึ่งผับกึ่งอะไรเนี่ย
ที่เป็นแหล่งระบาดของโรคเหมือนกัน

เพราะฉะนั้นต้องรอติดตามผลของการประชุมด้วย
แล้วอย่างเรื่องโรงเรียนล่ะคะเรื่องสถานศึกษาล่ะคะ
เรื่องนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน

แล้วก็ผู้มนวยการโรงเรียนทุกแห่งในสังกัด
ให้ทางโรงเรียนวินิจฉัยร่วมกับ
คณะกรรมการโรคติดต่อประจำจังหวัดนะครับ
ให้พิจารณาว่าหลังจากหยุดปีใหม่กันแล้ว
ควรจะจัดการเรียนการสอนอย่างไร
เช่นควรให้งดเรียนออนไซต์๑สัปดาห์

เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับเด็กนักเรียน
แล้วก็เมื่อครบ๑สัปดาห์หลังปีใหม่แล้วนะคุณ

ก็ต้องมีการหามาตรการเพิ่มเติม

หรือเปิดเรียนที่สถานศึกษานะครับ

แล้วก็ให้เรียนผ่านออนไลน์เต็มรูปแบบแทน
อย่างเช่นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับที่อุดรธานี
ที่ขอนแก่นอุบลราชธานีและก็พิศนุโลก
ทีนี้ต้องพูดถึงอุบลราชธานีหน่อยคุณ
จริงคุณเมื่อวานวันเดียวติดไปสามร้อยกว่ารายนะคะ
ทีนี้ผู้ว่าเขาก็เลยมีคำสั่งเลยให้ปิดพวกสถานที่เสี่ยง
ปิดตั้งแต่วันนี้ค่ะ สี่ถึงสิบเจ็ด มกราคม
ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนโรงหนังพวกยิมฟิตเนสต่าง

ถ้าเกิดเป็นห้องแอร์นะอันนี้ให้ขายเฉพาะกลับบ้านเท่านั้น

แต่ถ้าเกิดว่าเป็นร้านที่เปิดโล่งอันนี้ให้นั่งทานที่ร้านได้
แล้วก็พวกลานกีฬาสนามกีฬาสถานที่ออกกำลังกายต่างก็ให้ปิด
นี่เอาจริงฟังอุบลเนี่ยเหมือนกับจะกึ่งแบบปิดเมืองไกลเลย

ตอนนี้มีการสรุปออกมาแล้วเหมือนกันนะครับ
โดยนายแพทย์ธีระวรัฐนารัฐคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
โดยมี สิบเจ็ด ประเทศที่รายงานว่ามีมากกว่า หนึ่งพัน ราย
ซึ่งประเทศไทยเป็นหนึ่งในนั้นนะ
มีเคสสะสมตอนนี้อยู่ที่อันดับสิบห้าของโลก
เพราะบ้านเรารายงานตัวเลขเมื่อวานนะ
ก็ต้องดูตัวเลขสำหรับวันนี้อีกนะครับ

แล้วมันจะขยับอันดับหรือเปล่า
เราอยากให้ขยับลงนะไม่ได้อยากให้ขยับขึ้นนะฮะ

จากนี้จะเข้าสู่ช่วงติดเชื้อแบบอัตราเร่งแล้วคุณ

จะไปพีคแรกราวสามกุมภาพันธ์

และมาตรการในการควบคุมป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ

ก็คืออัตราการติดเชื้อจะสูงลิ้วอย่างรวดเร็ว

โอ้โหคุณแปลว่ามันเป็นแนวดิ่งมากเลยนะ
จากเดิมที่มันจะค่อนข้างจะไปราบเป็นแนวนอน

ว่าผู้ติดเชื้อมันพุ่งสูงขึ้น มากเลย โอ้โ ห
เคยมีการคาดการณ์สามฉากทัศน์ใช่ไหม

แต่ถ้าเป็นแนวตั้งฉากเนี่ยโอ้โหน่ากลัวนะฮะ

แปลว่ามันก็จะเกินกำลังระบบสุขภาพที่เราจะรองรับได้
เราจะต้องกลับมาอ่านข่าวว่าโรงพยาบาลเตียงเต็ม
นอนป่วยตายกันที่บ้านอีกไม่อยากให้เป็นภาพแบบนั้นน่ะนะคะ
ทีนี้จุดอ่อนที่สำคัญคือเรื่องของการตรวจคัดกรอง
ที่ประชาชนเข้าถึงบริการได้จำกัด
คือจะทำให้โอกาสการตรวจได้ครอบคลุมครบถ้วนทันเวลามันเป็นไปได้ยาก
ทำให้คนที่รู้ว่าฉันติดเชื้อหรือเปล่าเนี่ยมันก็มันก็รู้ช้า
แล้วพอรู้ช้าก็จะทำให้ระบาดระบาดไปทั้งที่ครอบครัวด้วย
ที่ทำงานด้วยแล้วก็ในชุมชนด้วย
เพราะฉะนั้นเรื่องของการตรวจคัดกรองอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ
ทีนี้เจ้ากระทรวงสาธารณสุขว่ายังไง
คิดหนักเหมือนกันเรื่องของการจะผ่อนปลน
หรือว่าการจะเข้มข้นมาตรการหลังปีใหม่
ใช่ค่ะก็บอกแหละว่าเวลามีคนละเลยมาตรการ

แล้วก็คนที่ละเลยนี่อันนี้พูดถึงรวมนะ
คนที่มาใช้บริการถ้าเกิดเรามองถึงแง่มุมสนุกอย่างเดียว
ไม่ได้นึกถึงคนอื่นมันจะสร้างความเดือดร้อน
ทีนี้นักข่าวก็มีถามไปด้วยว่าเอ๊ะมันมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ไหม
กับฉากกระทัดที่บอกว่ามีคนติดเชื้อ สามหมื่น คนต่อวัน

ซึ่งคุณอนุทินก็บอกว่าอันนี้มันขึ้นอยู่กับการร่วมด้วยช่วยกันของทุกภาคส่วน
แต่ตอนนี้สังคมไทยคนไทยส่วนใหญ่ก็ยังมีความรับผิดชอบนะ
แต่สิ่งที่อยากให้มันเป็นคืออยากให้ผู้ติดเชื้อมันลดต่ำเรื่อย

คุณอนุทินยอมรับเลยว่าตัวผมเอง
แล้วก็ฝ่ายที่ต้องควบคุมโรคต้องกลับไปคิดกันหนักเหมือนกัน
ในเรื่องของมาตรการในการผ่อนคลายต่าง

ว่าจะผ่อนว่าจะผ่อนมันผ่อนไม่ไหวมั้ง
คุณอนุทินบอกว่าเอาจริงตอนแรกที่แบบจะผ่อนคลายผ่อน

แล้วก็ต้องเข้มข้นมากขึ้นด้วยนะคะ